จากหนังสือไตรภูมิพระร่วงซึ่งท่านผู้ทรงคุณวุฒิรับรองกันว่าเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลพระมหาธรรมราชาลิไทย
กล่าวถึงตอนชื่นชมนิยมพระบารมีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราธิราชความว่า
แล้วแลร้องกล้องขับเสียงพาดเสียงพินแตรสังทั้งเสียงกลองใหญ่แลกลองรามกลองเล็กแลชิงแฉ่ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน